การสานตะกร้าทรงเปล หลังจากช่างทำขอบตะกร้าขึ้นมาแล้ว
จะเพิ่มความแน่นหนาให้กับขอบตะกร้าด้วยการสานหวายที่เรียกว่าการถักลายสันปลาช่อน
มีการแต่งขอบข้างด้วยลายจูงนาง แล้วจึงทำหูตะกร้า
โดยหูตะกร้าทรงเปรย์จะสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใคร ด้วยรูปทรงคล้ายกับขาของแมงมุม
ซึ่งช่างจะพันหวายที่หูตะกร้าทั้งหูส่วนกลางและหูส่วนริม
แล้วยึดตะกร้าด้วยการแทงหวายเป็นระยะเพื่อความแน่นหนา